พูดถึงเรื่องของกินคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปว่า
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันใส่ชามมันก็ธรรมดาไปเนอะ

ลูกมะพร้าวไปดูที่สุราธานีก็เขาเป็น
คุณผู้ชมไปดูซิว่าหน้าตามันจะแปลกขนาดไหนนะฮะ
นี่คือร้านโรงเตี๋ยวโบราณริมถนนตัดใหม่บ้านเสม็ดเรียงจังหวัดสุราธานี
นะฮะนี่เห็นไหมทลายมะพร้าวน้ำหอมวางไว้หน้าร้านแบบนี้
เป็นส่วนประกอบสำคัญของการเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวร้านนี้
ไม่ได้ขายมะพร้าวนะนี่อะขูดขูดขูดออกไป
เจ้าของร้านนางสาวคณิตถาเต็มวิจิตแม่ค้า
คนนี้เขาบอกว่าเปิดร้านใหม่มาเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวสูตรหมูโบราณ
ไก่มะระเย็นตะโฟเพราะว่าเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยว
แล้วบังเอิญข้างร้านเนี่ยเขาเป็นร้านขายมะพร้าวน้ำหอมอยู่แล้ว
เออก็เลยแบบทำยังไงดีนะ
ความน่าสนใจถ้าเกิดใส่ชามแล้วคนมันก็จะแบบไม่แปลกนะฮะ
เขาก็เลยนี่เลยเขาเคยกินมาก่อน
แต่ยังไม่เคยเห็นใครในจังหวัดเขาที่สุราชเปิดขายเลย
เขาก็เลยเปิดขายและโพสต์ลงโซเชียลโอ้โห
ทีนี้เป็นกระแสในโลกโซเชียลเยอะเลยคึกคักลูกค้าอยากมากินนี่ไง
ถ้ามีความต้มยำไง เออแล้วมันก็จะใส่มะพร้าวนิดนึงไง
มันก็จะมีความหอมกะทิของมะพร้าวนิดนึง อะไรแบบนี้นะเออก็เข้ากันก็เข้ากัน
เตี๋ยมะพร้าวเนี่ยจะนำมะพร้าวสดขูดเนื้อมะพร้าว
วกรวมกันกับเส้นเลยแล้วก็ใส่กลับลงมาในลูกมะพร้าวนี้
นะฮะแล้วก็ได้รสชาติหอมมันมันจากเนื้อมะพร้าว
ใครอยากลองก็นู่นไปชิมก็ได้ที่สุมราชธานีนะฮะ
ถ้าใส่ชามก็สี่สิบแต่ถ้าอยากให้มันแบบเพิ่มเข้าไปแอดวานเข้าไป
ก็ใส่ลูกมะพร้าวเพิ่มไปเป็นหกสิบบาทนะครับ
มันก็มีความได้กินเนื้อมะพร้าวด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแม่
คุณก็อยากกินเนอะ นะต้มยมต้มยำ
จดเมนูไว้ก่อนเลย ว่าวันนี้จะกินอะไร